ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
เดี๋ยวกลับบ้านให้คุณต้นหอม

อะไรนะอะไรนะ
เห็นเขาเป็นใครนะเมื่อกี้นี้ ดูไง เนี่ย ไปทักเขาอย่างนี้เนี่ยเขางอน คนนี้เขาไม่ใช่ต้นหอมคนนี้เขาเป็กกี้

มีความรู้ในเพลงลูกทุ่งมากน้อยแค่ไหนครับ

ให้ใช้สมาธิให้ดีแล้วคว้าเงินล้านไปให้ได้พอคว้าเงินล้านได้
นี่เดี๋ยวเป๊กแนะนำให้ไปทำฟันแบบฝังลากนะ
ขึ้นน็อตสกรูเข้าไปเลยนะ เออ ใส่ขันน็อต
จริงอันนี้ไม่ได้พูดให้ตลกไม่มีปวดเลยมันจะอยู่กับเราไปนานแสนนานเลย
ทำให้ได้ล้านหนึ่งแล้วไปทำเพราะซี่ละแสนกว่า
ไม่พอ สามสิบสอง
สามล้านกว่าบาทเออต้องโอ้โหต้องมาอีกสามรอบ
แต่ตอนนี้นะครับหางตาของผมนี่ปลายไปทางด้านล่าง

กับ แหมผู้แข่งขันที่เข้ามาเติมเต็มในหัวใจของหลายท่านช่วงนี้นะฮะ ค่ะค่ะ

มั่นกันแล้วนี่เราเผลอคุยกันแป๊บเดียวข้างล่างเขามั่นกันแล้ว ตายแล้ว ตายละ แหวน
ตามั่นให้มา อ๋อตามั่นให้มาอะ
ถ้าตะมั่นให้มาก็ขอต้อนรับคุณทิพย์ก่อนนะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ทางด้านร่าง
ครบแล้วนะครับมีสองสาวกับสามหนุ่มนะฮะแหมก็
บรรยากาศดูดีมากเลยนะคะตอนนี้วิวดีจริง
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ

แข่งขันจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
เป็นคนแรกที่ใช้ตัวช่วยตั้งแต่เพลงแรก
ไม่ผิดกฎิกานะครับเราไม่ได้ห้าม

คิดให้ดีครับคิดให้ดีฟังกองเชียร์ด้วย
ดู กองเชียร์ได้ นะ ดูกองเชียร์ได้ฝั่งนั้นดูได้ เอาแผ่นไหนดีครับ ตัดสินใจเบอร์หกครับ

ตัวช่วยของคุณสิงเสน่ห์ก็คือ
เพลงเก่งของคุณครับ
เพลงเก่งของคุณสิงห์เสน่ห์นะครับที่ให้ไว้กับทางรายการนะครับคือเพลง

รักน้องพร
ของคุณสดใสนะครับรุ่งโพทองนะครับ
แม้ว่าจะเป็นเพลงเก่งแต่อย่าประมาทนะ
จ้า ยังไงเอาให้รอดเพลงที่หนึ่งให้ได้ล้างอาถรรพ์ให้ได้นะ
คนอื่นเขาจะได้แบบโล่งอกกันด้วย

บางท่านอาจถอดใจคุณสั่งนี่ถอดหัวบินออกไปเลย
พร้อมนะครับคุณสิงห์เสน่ห์ ครับ ครับผม
เอาละครับถ้าพร้อมแล้วเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
ขอให้โชคดีค่ะ
ละเนอเออน้อง
พร
รจ้าพรคืนนี้ขอ
นอนบ้านพรด้วยได้ไหม
พี่คน บ้านไกลขอมาอาศัย
อย่าได้ตัดรอน
หากว่าเจ้ารักป่า
จะซื้อหมากซื้อพลูซื้อเนื้อซื้อหมู
ไปฝากแม่พ่อ
พ่อฉันดูหรือเปล่าชอบท่านเราไม่เอ่ยหากชอบลูกเคยจะหิ้วไปปากกันสักกะลอน จะซื้อผ้าซื้อผ่อน เราให้ร้องเท่านี้พอ ใช่ ช่วยประคอง
ชีวิตแต่ว่าสังเกตตอนร้องคุณสิงห์เสน่ห์ดูมีความสุขและโปรยเสน่ห์ดี ดีนะคะตาโปรยให้กับคุณดู
นะครับเพราะว่าการร้องเพลงนะครับเป็นสิ่งที่ คนร้องก็มีความสุขคนฟังก็มีความสุขดนตรีนี่มันดีจริง ดีจริงบำบัดได้ดีมากเลยนะฮะ
สิงเสน่ห์เป็นไงครับร้องไปแล้วมีความสุข

จ้า แล้วเนื้อเพลงมั่นใจว่าถูกทุกคำ มั่นใจนะ ถ้า ที่ร้องไปตะกี้เนี้ยถูกไหม มั่นใจ ก็มั่นใจอยู่
ครับ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง